พาคุณผู้ชมไปที่บ้านโนนสง่าหมู่สามตำบลหนองกุ้ง

ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่ายังหวาดภาวะ

เพราะว่าในช่วงสองเดือน
คนเสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุ
เก้าศพในช่วงสองเดือนนะ
นี่ค่ะแล้วก็เสียชีวิตแบบค่อยไปทีละคนทีละคนทีละคน
แต่ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะคะที่เสียชีวิตในพื้นที่ในหมู่บ้านนี้
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
เขาก็เลยแก้เคล็ดกันว่าเป็นผีแม่ม่ายเป็นผีปอบหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
วิธีการแก้เคล็ดอย่างที่เราเคยเล่าไปหลายครั้งนะคะ
ก็จะหาเสื้อสีแดงแบบนี้ หาผ้าสีแดงหรือเอาอะไรไปห้อยเอาไว้หน้าบ้านที่เป็นสีแดงอะค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะเนี่ยค่ะ ในบ้านโนนสง่าแต่ละหลังมีเสื่อสีแดงผ้าสีแดงผูกไว้หน้าบ้านทุกหลังเลยนะ
เขาก็กลัวผีแม่ม่ายกลัวผีปอบ
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะนางอ่อนกายสิงบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุ
แล้วเธอก็ฝันว่ามีรถกระบะบรรทุกสุนัขแล้วสุนัขสีดำนะมาเต็มคันรถเลยน่ากลัวมาก
แล้วรถคันนั้นก็ปล่อยสุนัขสีดำให้วิ่งกัดคนในหมู่บ้านเธอเองก็โดนกัดด้วย
อันนี้เธอฝันนะคะ หลังจากเธอฝันปุ๊บ มีผู้ชายในหมู่บ้าน เสียชีวิตแปดศพในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
แต่ว่ารายล่าสุดเป็นผู้หญิงเสียชีวิตเมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์
ซึ่งทุกคนที่เสียชีวิตเสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุ
ก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่เธอฝันมันเหมือนกับเป็นลางร้าย
คนในหมู่บ้านก็เลยเสียชีวิตไปทีละคนทีละคนแบบนี้
แล้วเธอบอกว่าไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ตอนกลางคืนหมาหอนตลอด
ในหมู่บ้านหมาหอนตลอดเลยค่ะ
หลังจากที่เธอฝันเนี่ยนะคะแล้วมีคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะมาดูช่วงลำดับเวลานะลำดับเหตุการณ์
คือมีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตแปดรายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกสอง
ถึงมกราคมปีหกสามอายุระหว่างสี่สิบถึงเจ็ดสิบเจ็ดปี
รายล่าสุดที่เป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะอายุสี่สิบเก้าปีเสียชีวิตเมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์
เธอบอกว่าโอ้โห ตอนนี้เนี่ยนะคนในหมู่บ้านหวาดภาวะจริง
เพราะไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
คันบักใหญ่สีสีบ่อนทอง ปิกอัพโตโยต้าบอกฮอดยี่ห้อโตโยต้าผมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าหมายเลขมันแล่นเข้ามาเส้นทางเลยมันปล่อยหมาลง อืมหมาดำเลยไหลเต็มรถไล่กัดบ้านทุกข่อยข่อยก็แล่นหนีเพราะข่อยก็ย่านตาย ฝันนั่นนี่ขึ้นนั่น ก็คิดว่าเป็นลางร้ายเข้าหมาดำ อืม ลางร้ายเหรอแบบนี้นี่ มาในหมู่บ้านแล้วข่อยวาจั่งซี้
เพราะว่าบ้านก็เคยไล่แต่หลายปีเลยเนอะ
บ้านเท่าไรสิบกว่าปีขึ้นหลังไรปอบ
นั่นล่ะนี่แหละมันเพิ่งมาเดือดอีก
ว่างเงินตั้งแต่เดือนธันวามาเนาะ
ด้านนางสมควรเป็นหลานของผู้ชายที่เสียชีวิตคนแรกในหมู่บ้าน
บอกว่าตาเดือนอายุเจ็ดสิบเจ็ดไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนแล้วก็มาเสียชีวิตนะคะ
ส่วนช่วงที่ตั้งศพเนี่ยเธอก็กึ่งหลับกึ่งตื่น
ก็เห็นสุนัขพันธุ์ต่างประเทศสองตัวพันธุ์ไทยสองตัวกำลังจะเข้ามาในบ้าน
ตอนที่กำลังเฝ้าศพอยู่ก็ไล่สุนัขออกไป
เธอก็เลยเชื่อว่าโอ้โหมันเป็นอะไรแปลกที่เกิดขึ้นอีกแล้วอะ
เหมือนกับสุนัขจะมากินศพเหมือนกับโอ้เป็นผีปอบจะมากินศพหรือเปล่า
อีกาก็บินสุนัขก็มามันมีหลายอย่างที่แบบไม่เคยเกิดเหตุอะ
แล้วอยู่ดีก็มาเกิดในหมู่บ้านนะคะ
นี่ค่ะบ้านบางหลังก็ไม่ได้มีเสื้อสีแดงมาแขวนนะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีแผ่เมตตา
เชิญผีปอบผีแม่ม่ายให้ออกไปจากพื้นที่
แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะคะ
บางคนก็เอาสีแดงเสือแดงผ่าแดงไปแขวน
บางคนก็มีพระเครื่องที่เคารพบูชาก็ห้อยคอเอาไว้ตามความเชื่อ
แต่สิ่งสำคัญก็คือคือต้องหาสาเหตุให้ได้

โดยเฉพาะถ้าเสียชีวิตหลายคนในช่วงเวลาใกล้กัน
ว่าเออเป็นโรคระบาดหรือมีโรคอะไรหรือเปล่า
เป็นตามหลักวิทยาศาสตร์จะได้ป้องกันแล้วก็แก้ไขได้
อาจจะให้ทางคุณหมออะไรอย่างนี้ลงมาดูในพื้นที่บ้างก็จะดีนะคะ